เมื่อกี้เนี่ยเป็นนายก มาดูอดีตอดีตว่าที่นายก อ่า

สปิริตครับ ประชาชนกว่าสิบสี่ล้าน

นี้ เลือกผม
มาเป็นนายกรัฐมนตรี ไม่ได้เลือกผมมาเป็นผู้นำฝ่าย
ค้านเพราะฉะนั้นไม่รับไม่เป็นผู้นำฝ่ายค้าน แต่จะเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีในการเลือกตั้งครั้งต่อไปแน่นอน นี่
ลั่นเลยไม่รับตำแหน่งผู้นำฝ่ายค้าน

แล้วอย่างนี้ก็จะเป็นใครล่ะครับ

กับพระเก้าไกลไปขึ้นรถแห่ปราศัย

เป็นคลื่นมวลชนสีส้มกันเยอะเลย

เพราะว่าได้เสียงประชาชนมา สิบสี่ ล้านเสียง
ให้มาเป็นนายกก็ขอเสนอตัวเป็น

นี่พูดไปถึงเลือกตั้งครั้งหน้าเลยนะ
ส่วนกระแสข่าวการตั้งพักอนาคตไกล
ก็มองว่าเป็นพักการเมืองเป็นการเมืองทั่วไป
ใครก็มีสิทธิที่จะตั้งพักการเมืองได้
แต่คุณพิธาบอกมั่นใจว่า

ขณะเดียวกันครับคุณพิธาก็บอกว่าโทรไป
แสดงความยินดีกับนายกเศรษฐาเรียบร้อยแล้ว
ที่ได้เป็นนายกและกำลังรอดูผลจัดสรร
รัฐมนตรีที่กำลังจะออกมา โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะกระทรวงกลาโหมครับ

ผลักดันนโยบายปฏิรูปกองทัพ

คุณเศรษฐาและคณะรัฐมนตรี
จะทำได้ตามที่พูดหรือไม่

เพื่อให้รัฐบาลทำงานเป็นไปอย่างบริสุทธิ์ยุติธรรม

สมมุตินะถ้าสมมุติ สมมุติ อืม

คือมีการทำโพลออกมาด้วย

แล้วรองลงมาเนี่ยคือภูมิใจไทยบวกขึ้นสามเปอร์เซ็นต์ส่วนเพื่อไทยอยากรู้ไห

หกสิบสองเปอร์เซ็นต์ อืมอุ้ย มันพอดีกับของก้าวไกลเลยนะ
ใช่แล้วก็รองลงมาก็คือเป็นประชาธิปัตย์ลบ
เปอร์เซ็นต์ อืม นี่แหละ อันนี้คือณวันนี้นะ ค่ะ อืม อ่าเป็นผลสมมุติ